คาบ้านนะฮะค่ะแต่พ่อบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวอืม
คือลูกชายเนี่ยจะมาขอเงินนะเมาด้วยนะก็ไม่ให้

ลูกก็ยังจะเข้ามาทำร้ายอีก นะก็เลยต้องยิงซ้ำเข้าไปนะครับ ค่ะ
ทีนี้กระสุนมันเข้าไปที่แถวหน้าท้องพอดีก็เลยเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสามทุ่มครับ
มีรถของ กู้ชีพกู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สำหรับคนที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสมาก่อนนะครับ
สุดท้ายเนี่ยพยายามช่วยชีวิตเต็มที่แล้วแต่ว่าช่วยไม่ทันนะครับ
ถูกยิงมาสาหัสนะครับเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชื่อนายวีรยุทธ์ทรัพย์นำหรือว่านายเอ็มอายุสามสิบหกปี
เคยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านแม่ตอนหลวงหมู่สี่นะฮะ
ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับนี่มาที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดนะฮะ
สุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับหลังจากที่แพทย์ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่แล้ว
ได้ยินกี่นัดครับ ผมได้ยินดูสามนัดแน่นอนแล้วครับ นอนอยู่หน้าบ้านนะครับ นอนหงายครับ มีหน้าปุ่นประคองหัวไว้อะครับ นอนอยู่ตะใดครับ นอนคว่ำหน้านอนหงาย โดน คนยิงนี่เป็นเป็นไผครับ
ได้ยินเสียงปืนแล้วได้ยินเสียงคนเนี่ยครับ มาเข้าครับ อ๋อบ่เข้าเตือ

นี่เป็นชาวบ้านที่ช่วยนำตัวนายวิรยุทธ์มาส่งโรงพยาบาล
บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัดที่บ้าน

พอเสียงปืนสงบก็เข้าไปดู
เห็นว่าถูกยิงจมกองเลือดอยู่

นายวิรยุทธ์นี่กระสุนที่เข้านี่เข้าหน้าท้องนะฮะ
ก็เลยบาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิต
ส่วนคนที่ก่อเหตุยิงนายวิรยุทธ์จนเสียชีวิต
ก็คือพ่อแท้ของเขาเอง
ชื่อว่านายอุดมทรัพย์นำอายุห้าสิบหกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็พาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปชี้จุดตรงจุดเกิดเหตุนี่ฮะ
ลูกชายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

อุดมตอนที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักเนี่ยครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะว่าเออตกลงมันยังไงกันล่ะ
อันนี้นายอุดมเขาอ้างนะ เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็อยู่กับลูกชายสองคน
ผู้ตายก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนายอุดมเนี่ยอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
เมื่อคืนนี้ตอนค่ำเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับลูกสองคนนี่แหละ ค่ะ
แล้วลูกชายเอ่ยปากขอเงินบอกว่าจะเอาเงินไปให้เมีย
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งให้ไปก็เลยบอกโอ้โหไม่มีแล้ว
ลูกไม่พอใจก็เกิดการด่าทอกันเกิดขึ้นนะก็ด่ากันทั้งสองฝ่ายอะ
นายอุดมบอก ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านไปหยิบปืนลูกซอง
ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด หวังจะหยุดให้ลูกเนี่ยหยุดต่อว่าด่าทอสักที
แต่ปรากฏว่าลูกชายพุ่งเข้ามาหาจะมาทำร้ายเลยต้องยิงออกไปอีกสองนัด
เพื่อป้องกันตัวเขาอ้างว่าเพื่อป้องกันตัวแต่กระสุนเนี่ยมันเข้าหน้าท้องลูกนะฮะ
สองนัดลูกชายก็ล้มลงนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยวิ่งมาดู
เขาก็รีบแจ้งกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่นะฮะ หลังจากทราบเรื่องเนี่ย บ่ายวันนี้ญาติญาติ
ลงจากดอยมาเยี่ยมในอุดมที่โรงพักนะครับ
กลัวว่าจะคิดสั้นกลัวจะเกิดความเครียด ก็ช่วยกันพูดปลอบประโลมนะ
แต่ญาติญาติก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับนายอุดมเนี่ยเขาเป็น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบของบ้านแม่ตอนหลวงหมู่๔
นะครับ ส่วนลูกชายเคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ไม่
เป็นแล้วนะฮะชาวบ้านบอกก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องสลดแบบ
นี้เกิดขึ้น ภูมิกับการสพดอยสะเก็ดบอกว่าในชั้นสอบ
สวนผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ พนักงานสอบสวน
ก็คัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากเกรงว่าจะออกไปยุ่ง
เหยิงกับพยานหลักฐาน แต่ญาติสามารถยื่นขอประกันในชั้นศาล
ได้เดี๋ยวต้องพาไปฝากขังค่ะเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้
รับอนุญาตพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียง
ใหม่นะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความ